มาดูเรื่องของจำนวนผู้ที่เสียชีวิตกันนิดนึงค่ะ
มีอาชีพขับรถรับส่งแรงงานประเทศเพื่อนบ้านยอดผู้เสียชีวิต
สะสมคือ หกสิบหก ตามตัวเลขที่ขึ้นอยู่หน้าจอเดี๋ยวเราก็มีตัวเลขอัปเดตให้ตลอดนะ
ไปเห็นใน เฟซบุ๊ก ของนายสาธิตปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ให้ข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับผู้เสียชีวิตที่เป็นผู้ชายไทยอายุแปดสิบ
นี่นะคะได้มีการโพสต์ใบรายงานของโรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรี
เป็นชายไทยอายุแปดสิบแปดนะคะ
แต่มีโรคประจำตัวคือเป็นมะเร็งลำไส้
เป็นมะเร็งลำไส้ส่วนปลายระยะที่สองตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้า
รักษาด้วยการผ่าตัด ทำเคมีบำบัดแล้วก็หายขาด
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบก็มาเป็นมะเร็งลำไส้อีกรอบเป็นระยะที่หนึ่งนะคะ
และล่าสุดคือเสียชีวิตจากโควิดสิบเก้า
ทีนี้ก็ต้องไปไล่ย้อนดูไทม์ไลน์ของผู้เสียชีวิตรายนี้นะคะ
ธันวาคมค่ะลูกชายกลับมาเยี่ยมที่บ้าน
และดูแลผู้ป่วยอย่างใกล้ชิดเช็ดตัวป้อนอาหาร
ลูกชายทราบว่าป่วยโควิดสิบเก้า
มีประวัติไปเล่นการพนันในบ่อนการพนันที่จังหวัดระยอง
ตอนนี้ลูกชายก็คือรักษาตัวอยู่
มกราคมตัวชายวัยแปดสิบแปดคนนี้นะคะก็เริ่มมีอาการไอ
มีเสมหะเหนื่อยมีไข้ต่ำถ่ายเหลว
ก็เลยตัดสินใจเข้าตรวจโควิดสิบเก้าที่โรงพยาบาลในจังหวัดจันทบุรี
มกราคมตรวจพบ ว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้านะคะ
ก็เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล
วันถัดมาสี่มกราคมเริ่มมีอาการไข้ไอมีเสมหะและเหนื่อยมากขึ้น
อุณหภูมิ สามสิบแปด องศาค่ะ
มกราคมเมื่อวานนี้สิบโมงเช้าก็มีไข้ไอแล้วก็เสมหะเยอะขึ้นนะคะ
ทีนี้อุณหภูมิร่างกายพุ่งสูงถึง สามสิบแปดจุดเก้า องศาค่ะ
วันนี้ช่วงเวลาตีสามนะคะก็คือเช้ามืดวันนี้
เริ่มมีอาการหายใจเหนื่อยหอบ
อุณหภูมิพุ่งสูงไปถึงสามสิบเก้าค่ะสามสิบเก้าองศา
โมงเช้าพยาบาลไปวัดชีพจรปรากฏว่าเสียชีวิต

ใช่ค่ะลูกชายติดก่อนติดโควิดสิบเก้าก่อน
แล้วมาดูแลพ่อที่ป่วยพ่อก็ติดด้วย
และพ่อคือเสียชีวิตเลย